ความทุกข์ซ้ำซากของแม่ค้าออนไลน์
คือเขาเนี่ยจะซื้อของมาขายต่อ
ปรากฏว่าของมาช้าหนึ่งแล้วนะ
สองคือพอของมาถึงปั๊บนะฮะพอ
เปิดดูเฮ้ยทำไมกล่องมันถูกแกะก่อนอะ
แล้วมีการเอาเทปของบริษัทขนส่งแปะให้ใหม่
ให้ดูเหมือนเหมือนของเดิม

ไปร้องเรียนกับคอลเซนเตอร์คอลเซนเตอร์

นี่นะคะสิ่งที่เราได้นะ คือ ต้นทางมาเป็นสกอตเทปสีน้ำตาลดูได้เลย วันที่สิบคือส่งของมาวันที่สิบเอ็ดต้องถึงแล้วเพราะส่งจากลาดลีถึงลาดลีนะคะ โทรมา ของไม่ถึงบอกว่าของคัดแยกหยิบผิดไปที่สาขาสวนผึ้ง การที่ของอะจะตีกลับไปสาขาสวนผึ้งจะต้องมีสติกเกอร์อะไร

ดูนะคะ

ดีจะรู้ว่ามีการลอกก๊อตเทปเก่าออก

แล้วมีการใช้สก๊อตเทปใหม่ที่เป็น

เจ้าหน้าที่บอกว่า

เลยแปะเลยเลยทำการ

เพราะว่าเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์มาเจ็ดปีแล้ว

มืออาชีพพัสดุของเธอถูกดองไว้ที่สาขานี้ครับ
ขออภัยนะคะที่พัสดุล่าช้า
เพราะว่าถูกส่งผิดไปสาขาอื่น

ประสบการณ์เจ็ดปีฉันตรวจสอบสถานะของพัสดุ

นอกจากนี้นะครับพอพัสดุ

พบว่าไอ้เทปกาวที่ก้นกล่อง

จากต้นทางเขาอาจจะมีการถ่ายรูปส่งให้แม่

มาดูสินค้าในกล่องสินค้าในกล่องที่
สั่งซื้อไปเนี่ยมีรองเท้าห้าคู่

มีผักอบกรอบห้าถุง

ละเอียดขนาดนี้เลยเธอถาม
แม้กระทั่งว่าห่อเวลาห่อห่อมายังไง
ปรากฏว่าไอ้ผักอบกรอบครับ

ขโมยผักอบกรอบนี่นะนะฮะเขา

มันต้องเจอรองเท้าห้าคู่ก่อน

ไปถามถึงโกดังเลยนี่แหละฮะ
พอติดต่อไปที่คอร์เซ็นเตอร์ก็พูดจาบ่ายเบียง

คลังพัสดุที่อำเภอวัดเพลง
จังหวัดราชบุรีไปขอคุยกับ
ผู้จัดการสาขาเออแต่ผู้จัดการสาขาดีนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้

เธอก็พอใจแหละแล้วก็เบื้องต้นผู้จัดการสาขาก็

ให้กับเธอด้วยโอ้อย่าทำเลย

เสียชื่อเสียลูกค้า คือถ้าคนไม่รู้
ก็เปิดเลยไม่รู้ว่าโดนแกะมาก่อนด้วย